เขาว่าเกิดมาจากว่า ได้รับข่าวข่าว
ไม่ว่าคุณหญิงหน่อยว่าพรรคนู้นพรรคนี้เนี่ย
คือคอสชเนี่ยวางเป้าเอาไว้ว่าเขาเรียกว่า

สวัสดีครับ